เพราะว่าหลังจากที่โครงสร้างสรรพสามิตเขามีการปรับภาษีกันนะคะ
ตอนนี้หลายค่ายรถยนต์เขาก็มีการประกาศราคาใหม่กันออกมาแล้ว
เดี๋ยวมาดูกันคร่าวว่าแต่ละค่ายปรับลดปรับเพิ่มอะไรอย่างไรกันบ้างนะคะ
ขนาดเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร เพิ่มขึ้นเป็นคันละ ห้าหมื่นห้าพัน บาท
คือเพิ่มขึ้นไปอีกนะไม่ใช่คือเหลือคันละห้าหมื่นห้านะ

ส่วนสำหรับรถรุ่นอื่นก็บอกว่าจะราคาขายคงเดิม
เพราะฉะนั้นติดตามกันดีตามงานต่างนะคะ
ปรับราคาขายรถยนต์ขึ้น สาม รุ่นด้วยกันค่ะ
เพิ่มขึ้น สองหมื่นสี่พัน ถึง ห้าหมื่นสี่พัน บาทคุณไม่น้อยเลยนะ
ส่วนที่เหลือเนี่ยราคาคงเดิมค่ะ
มีทั้งปรับลดลงแล้วก็ปรับเพิ่มขึ้นด้วย
ปรับราคาขึ้น ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท
ยังไม่เปลี่ยนแปลงราคานะคะราคายังคงเดิมอยู่
ส่วนไข้อื่นหลายคนถามว่าไข้อื่นล่ะเป็นยังไงบ้าง

เขาบอกว่าคาดว่าจะเริ่มทยอยประกาศราคาใหม่ภายในเดือนนี้แหละ
เดี๋ยวจะได้รู้กันแล้วว่าราคาปรับขึ้นเท่าไหร่
แต่ว่าถึงอย่างไรก็ตามราคารถยนต์จะปรับเพิ่มขึ้นไปนะคะ
นายสุรพงศ์ภัยศิษฐ์พัฒนพงศ์รองประธานและโฆษกกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์
ภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยบอกว่า
ประเมินว่ายอดขายรถในปีนี้ก็น่าจะอยู่ในระดับใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมา
ก็คือประมาณ เจ็ดแสน คัน ปีที่แล้วอยู่ เจ็ดแสน ปลายๆ
ปีนี้ก็น่าจะอยู่นี่แหละราวเจ็ดแสนคัน
แต่ว่าแนวโน้มการส่งออกรถยนต์นั้นจะเพิ่มขึ้นร้อยละสาม
คาดว่าจะส่งออกได้มากกว่า หนึ่งล้านสองแสนคัน
นั่นเป็นผลพวงมาจากเศรษฐกิจโลกเริ่มฟื้นตัวดีขึ้น
ผลให้ยอดการผลิตรถยนต์ปีนี้สูงกว่า สอง ล้านคันด้วย

อุตสาหกรรมยานยนต์จะเป็นจริงหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดู
ใช่ แต่ว่าที่แน่ ๆ ตอนนี้อุตสาหกรรมรถยนต์ภายในบ้านเรา
ก็ต้องกระตุ้นกันต่อไปนะเพราะยังถือว่าเจ็ดแสนคันก็ยังน้อยอยู่
ถ้าเทียบกับปีอื่นก่อนหน้านี้นะคะ